สุดท้ายส่งท้ายปลายปีแล้วใช่ไหมคะก็เลยจะพาสายมูทั้งหลายไปขอพรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
กับพระพิคเนตปางประธานพรที่ใหญ่ที่สุดในโลกจะเป็นที่ไหนติดตามในช่วงพิกัดเฮ่ง
ก่อนจะหมดปีนะคะเราต้องหาที่มูเสริมดวงให้ปังตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันสักหน่อยเลยค่ะ
วันนี้นะคะหมอไก่ค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะมาไหว้พระพิฆเนศปางประธานพร
และมาเสริมดวงนะคะที่พระอุโบสถมหาเจดี
ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากทัชมาฮาวประเทศอินเดียกันค่ะ
ตอนนี้หมอไก่อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
และวัดที่หมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะมาเปิดดวงรับทรัพย์รับความโชคดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ก็คือ

และสิ่งแรกนะคะเมื่อเรามาถึงที่วัดนี้ค่ะเรียกว่าเด่นสะดุดตามากๆเลยนะคะ
นั่นก็คือพระอุโบสถมหาเจดีค่ะเรียกว่ามีความสวยงามตะการตาไม่เหมือนที่ไหนเลยนะคะ
เพราะว่าพระอุโบสถแห่งนี้ค่ะได้รับแนวคิดการสร้างมาจากทัชมาฮาวประเทศอินเดียเลยนะคะ
ลักษณะค่ะของพระอุโบสถนี้นะคะก็จะเป็นเจดีสามองค์ค่ะ
องค์กลางก็จะเป็นสถูปใหญ่นะคะส่วนซ้ายขวาก็จะเป็นสถูปบริวารนั่นเองค่ะ
ด้านบนนะคะก็จะเป็นลานโล่งแบบนี้ค่ะเรียกว่าเป็นลานสำหรับการรับฐานองค์เจดีนั่นเองค่ะ
ส่วนด้านล่างนะคะก็จะเป็นพื้นที่สำหรับการไหว้พระทำบุญฟังเทศฟังธรรมทั่วไปค่ะ
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หมอไก่จะพาคุณผู้ชมมาเปิดดวงรับทรัพย์รับความโชคดีในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ก็คือ
พระพิคเนตปางประธานพร

อย่างที่ทุกคนทราบกันค่ะว่าพระพิคเนธนะคะคือมหาเทพแห่งความสำเร็จ
ถ้าใครนะคะที่อยากจะประสบความสำเร็จสมหวังนะคะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ต้องปักหมุดมาไหว้พระพิคเนตองค์นี้ด่วนเลยนะคะ
และหนึ่งเคล็ดลับสำคัญนะคะในการไหว้พระพิฆเนศให้ได้ผลสมใจปรารถนาค่ะ
นั่นก็คือก่อนที่เราจะกลับบ้านนะคะ เราจะต้องมาย้ำเตือนคำอธิษฐานค่ะ กับหนูมุสิกะนี้นะคะ
ก็คือเป็นการกระซิบที่ข้างหูหนูมุสิกะค่ะ
ซึ่งหนูมุสิกะนะคะจะเป็นบริวารของพระพิคเนธค่ะ
หนูมุสกะนี้นะคะก็จะนำคำขอของเราค่ะไปทูลต่อพระพิคเนตอีกครั้งหนึ่ง
ทำให้คำขอของเราสมหวังอย่างที่ใจปรารถนานั่นเองค่ะ
ในช่วงปีหน้านะคะจะมีสองราศีค่ะที่เรียกว่าเป็นราศีม้ามืด
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก่อนใครเพื่อนเลยนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีพฤกษกและชาวราศีพิจิกค่ะ
ทั้งสองราศีนี้นะคะเรียกว่าเป็นราศีที่เผชิญหน้ากับอุปสรรคมานานนะคะ
แต่ในช่วงปีหน้าค่ะคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่สมใจปรารถนานะคะ
คุณผู้ชมคะการที่คนเราค่ะจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ

การที่เรามามูเตลูหรือว่าการที่เรามาไหว้พระไหว้เจ้านั้น
เป็นเพียงการเสริมสร้างกำลังใจให้กับตัวเราเท่านั้นนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวของวัดโพรงอากาศได้เพิ่มเติม
ทาง เฟซบุ๊ก ตลอดข่าวและ ติ๊กต็อก ไทยรัฐนิวส์นะคะ
ส่วนข้างหน้าหมอไก่จะพาไปปักหมุดพิกัดเฮงที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ

สาธุมีโอกาสนะทุกคนค่ะ
นี่ก็คือจะสิ้นปีเผลอแป๊บเดียว

มีโอกาสให้ไปกราบไหว้ขอพรและ